หลายคนก็เล่นกันตีโปรงตีป้อมกันไป
คือเรียกว่าตีกันข้ามปี คือมันเป็นเกมที่ยอดฮิตมาก
ทุกวันนี้ทุกคนก็ยังเล่นกันอย่างสนุกสนาน
มีนักศึกษาเขาเดินทางมาจากเชียงใหม่
เพื่อจะมาแข่งเกมนี้ในกรุงเทพ
แล้วตกดึกเขาก็เล่นซ้อมกันแข่งกัน
เขาไปเปิดห้องพักอยู่ด้วยกันคนละห้องนะฮะ

ก็เลยออกไปเล่นตรงที่ระเบียงคนละห้องกัน
สักพักเพื่อนเอกใจเอ๊ะทำไมตัวละครของเพื่อนมันนิ่งมันไม่ยอมเดิน
เพราะปกติมันจะต้องแบบเดินหนีเดินตีเดินอะไรกัน
เดินไปดูเพื่อนตกจากตึกจบชั้นสี่ลงไปข้างล่างเสียชีวิต
ก็ตกใจว่าเอ้าตกไปได้ยังไง
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณชั้นสี่ของโรงแรมแห่งหนึ่งแถวห้วยขวางคุณผู้ชม
ด้านล่างเนี่ยบริเวณลานจอดรถเนี่ยมีร่างของ
นักศึกษาชั้นปีที่สามอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็คือนายพัฒนาเดชหอมนวล
มาจากคณะบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลและนาจังหวัดเชียงใหม่

คือเขากับผู้ตายเดินทางมาจากเชียงใหม่
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
วิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาศที่อยู่แถวดินแดงจัดขึ้น
กับเพื่อนหลายคนแล้วมาเช่าห้องอยู่เนี่ย
ชั้นสี่ของโรงแรมนี้กันหลายห้อง
ก่อนเกิดเหตุนายพัฒนาเดชและเพื่อนนั่งเล่นเกมอยู่ในห้อง
แต่ว่าโทรศัพท์ของนายพัฒนาเดชเนี่ยสัญญาณไม่ดี
แล้วตัวเขาเองเนี่ยตัวผู้ตายเนี่ยออกไปเล่นที่ระเบียง
สักพักเพื่อนสังเกตเอ๊ะทำไมตัวละครของนายพัฒนาเดช
ไม่ขยับนะมันทำอะไรอยู่นะทำไมถึงไม่เล่นเกม
เอกใจเดินออกไปดูอ้าวเจอแค่โทรศัพท์ตกอยู่ที่ระเบียง
แต่ว่าเพื่อนเนี่ยตกลงไปข้างล่างแล้วนะครับแล้วก็เสียชีวิต

ตำรวจโรงพักห้วยขวางคาดการณ์ว่า
ขณะที่นายพัฒนาเดชนั่งเล่นเกมอยู่ที่ระเบียง
อาจจะแบบเสียหลักนะฮะพัดตกลงไปเสียชีวิต
เนื่องจากว่าระเบียงที่ห้องพักเนี่ยมีความสูงไม่ได้มากเท่าไหร่
แต่ว่า ก็ทำให้ตกลงไปกระแทกพื้นแล้วก็เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ
ต่อจากนี้ไปจะมีการส่งศพไปชนะสูตร
ก่อนที่จะให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ